ต้มส้มปลาอินทรี

คือหนูว่าที่คุณแม่ใส่ลงไปคุณแม่บีบลงไป

แล้วพอมาละลายรวมกันหมดตอนนี้กินไม่ได้

นี่จะบอกให้นะคุณราณี